ดูเรื่องนี้ค่ะจริงโปรยไว้ท้ายเบรกที่แล้วนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เด็กสองคนเสียชีวิต สิบเอ็ด กับ สิบเจ็ด อะ ไปเล่นว่าวกันอยู่ที่สนามบินชั่วคราว ครับ
แล้วฟ้าผ่ามาคุณผู้ชมสภาพนี่คือแบบน้องเสียชีวิตอยู่นะคะ
เลือดออกจมูกออกหูเลย
สลดมากตรงที่ตายนอนคู่กันเลย
ใช่ค่ะอายุสิบเอ็ดกับสิบเจ็ดเท่านั้นเอง
ตำรวจภูทรเมืองสตูนเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ไปพร้อมกับแพทย์

นี่ค่ะอยู่ตรงโคนต้นไม้แบบนี้
ในนี้เนี่ยมันเป็นสนามบินชั่วคราวนะที่อำเภอเมืองสตูล
แล้วไปเจอศพของนายฤทธิรันอายุ สิบเจ็ด ปี กับเด็กชายปีมังกรอายุ สิบเอ็ด ปี
ลักษณะนี้ดูสิคะน้องนอนคว่ำหน้าข้อศอกแนบกับหน้าผาก
ทีนี้แพทย์ก็มีการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะมีแผลถลอก
เลือดซึมที่หัวเข่าแล้วมีเลือดออกที่หูด้วย
ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรล่ะเกิดจากโดนฟ้าผ่าค่ะคุณผู้ชม
ญาติเนี่ยก็ได้มาเชิญให้พระมาเชิญดวงวิญญาณ
ส่วนแม่ของน้องเนี่ยโอ้โห ร้องไห้ใจจะขาดซุดลงไปกับพื้นเลยค่ะ
แล้วเราก็ไปคุยกับเพื่อนของน้องที่เขามาเล่นว่าวด้วยกันเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยมากับฤทธิดันแล้วก็มากับปีมังกร
ก็ขี่รถมามาที่สนามบินชั่วคราวนี้แหละ
มาเล่นว่าวกันตั้งแต่เที่ยงของเมื่อวานนะคะ
ทีนี้พอตอนประมาณบ่ายสองแม่ก็โทรตามกลับบ้านได้แล้วลูก
ตัวน้องคนนี้เขาก็กลับบ้านไปหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งฝนตกหนักมาก
แล้วพอฝนหยุดตกเนี่ยตัวเขาเนี่ยขี่รถกลับมานะมาที่สนามบินชั่วคราวเนี้ย
จะมารับฤทธิรันมารับปีมังกรเพื่อที่จะกลับบ้าน
ขี่วนหาเอ้าหายไปไหนอะ ใช่หาไม่เจอค่ะ เด็กๆหายไปไหนหาไม่เจอ
ทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเออตอนฝนตกมันคงกลับบ้านไปแล้วมั้ง
ตัวเพื่อนคนนี้เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
มารู้อีกทีตอนเช้าโอ๊ยเพื่อนกลายเป็นศพอยู่ตรงโคนต้นไม้
เขาตกใจมากเลยนะ ทีนี้น้องก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่า
ตอนที่แม่โทรมาเนี่ยถามเพื่อนแล้วแหละว่าจะกลับบ้านพร้อมกันเลยเปล่า
แต่สองคนยืนยันว่าเดี๋ยวมึงกลับไปก่อนเลย
ยังไม่กลับเดี๋ยวจะเล่นว่าวต่ออีกแป๊บนึงตอนนั้นฝนคงตกหนัก
และอย่างหนึ่งมันเป็นลานกว้างด้วยคุณผู้ชมสนามบินชั่วคราวเนาะ
มันไม่ได้มีที่หลบฝนหลบแดดอะไรเลยคงจะไปหลบใต้ต้นไม้
แล้วอาจจะโดนฟ้าผ่าจนเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะว่าที่ต้นไม้เขาบอกว่ามีร่องรอยเหมือนกับโดนฟ้าผ่าด้วยค่ะ ครับ ประมาณสักบ่ายบ่ายสองแม่ผมก็โทรมาให้ไปธุระผมก็ชวนเขากลับแล้วว่ากลับก่อนไหม เขาบอกว่าไม่กลับก่อนเขาจะเล่น ผมกลับก่อนเลยเขามารับ
ทีหลัง ผมกลับไปได้เพื่อ
นี่ค่ะพอหลังจากตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ได้มอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ